ล่าท้าผีตอนนี้เนี่ยมีเจอผีคนหนึ่งเอาผีไปเข้าสาวคนหนึ่ง
ปรากฏว่าระหว่างที่ทำพิธีสาวคนนี้หยิบเป็ดหยิบไก่โซยกิน
เกรงใจเครื่องเส้นไหว้ใดทั้งสิ้น
และตัวหมอปลาเองพอมาถึงเนี่ยเกิดอาการอ้วกเกิดอาการน้ำตาไหล

เอาแล้วไม่ห้ามล่ะห้าม ไม่ได้เพราะนี่ไม่ใช่สาวคนที่เป็นตัวคนจริง เออ
คือนี่ผีเข้าฮะตอนแรกนี่ที่ผีเข้าอาการจะสั่นๆแบบนี้
หลังจากนั้นมาเครื่องเส้นไหว้อยู่ข้างหน้าคว้า
กินเลยคือโดยปกติเครื่องเส้นไหว้เนี่ย
ถ้าไหว้สารพระภูมิหรือไหว้พระเราก็กินหลังจากงานเสร็จใช่ไหม

แค่วางปุ๊บโซยกินเป็ดโซยกินไก่
ต้องปรึกษาหมอปลาหมอปลาอยู่ไหนช่วยที
สุดท้ายแล้วหมอปลาก็ต้องมามาบ้านของพี่คมศักดิ์
คมศักดิ์อายุสี่สิบสามปีอยู่ที่บ้านลาดนะบ้านลาดจังหวัดเพชรชบุรี
สาวคนภรรยาของพี่คมศักดิ์เนี่ยแกเหมือนอาการผีเข้า
มาอยู่ได้ประมาณสักสามสี่เดือนเท่านั้นเอง
แล้ววินาทีแรกที่หมอปลามาวินาทีแรกที่หมอปลามาอาการเหมือนกับจะอ้วกจะอ้วกเนี่ยเกิดขึ้นเลยนะฮะ

ลังลี้ลับฮะแล้วหมอปลาบอกชัดเจนมากเลยเดี๋ยวไปจอมปลวกกัน พาไปที่จอมปลวกเริ่มทำพิธีหมอปลาก็เริ่มทำพิธีเครื่องเส้นก็มาน้ำมนต์ก็มีจากนั้นมาจุดธูปสิบหกดอกสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยครับณัฐธิดาก็คือผู้หญิงเมื่อสักครู่นี้ผีเข้าเฉยเลยฮะ ผีเข้าเฉยเลยหมอปลาบอกโอ้โหชัดเจนเลยพอืมอืมอาค่ะ อผีเข้าก็เอาเหล้ากินเหล้ากินหมากปากขยับ

แล้วต้องแก้ปัญหาที่ ต้นต่อที่ไหน จอมปลวกฮะแล้วหมอปลาทำอะไรจะไปขุดดินทำไมขุดดินหาพญาปลวก นางพญาปลวกและสุดท้ายเจอป่ะฮะเจอเจอนางพญาปลวกอะ อืมอา อืม
พอเวลาเจอนางพญาปลวกหมอปลาบอกเนี่ยต้นต่อ

พอหมอปลาเจอพญาปวกแล้วยังไงต่อนะฮะ
กิน อีกทีดิหมอปลากินพญาปลวกเข้าไป
เพราะบอกว่านี่คือต้นต่อของปัญหาทั้งหมด
มีวินาทีนั้นไหมตอนที่ขุดเจอแล้วยัดเข้าปาก
สดเลยเหรอ สดสดเลยแบบนี้เลยฮะเจอไหมเจอไหม
หมอปลาบอกสองเรื่อง งานนี้มีสองเรื่อง เรื่องแรกทีเนี้ย
เจอยัง หมายความว่า เมื่อตัวของเขาเนี่ย กินกินกิน
หมอปลาบอกมีสองเรื่องนะเรื่องแรกคือ
บ้านนี้มีพลังงานลี้ลับพลังงานบางอย่าง
จะใช้คำว่าผีก็ใช้ไป อีกเรื่องหนึ่งคือคุณณัฐธิดาเนี่ย อ่าฮะ
อาการจิตอ่อนพอจิตอ่อนวิญญาณจะเข้าวิญญาณจะออก
วิญญาณจะสิงผีจะสิงมันง่ายกว่าชาวบ้านธรรมดาทั่วไป
หมอปลาเลยบอกเออแก้ปัญหาแก้ปัญหาฮะหมอปลาแก้ยังไง
ไล่คาถาถ้าไล่คาถาไม่ใช่หมอปลา
หมอปลาต้องจัดการที่ต้นต่อของปัญหาก็คือ
พญาปลวกนางพญาปลวกตัวนี้หมอปลาแก้ปัญหาคาตาท่านฮะ มันมันก็หมายความว่า อันนี้มันเป็นแล้วแต่ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะแต่เรื่องนี้ ไอ้พวกเขาสัตว์ป่าเนี่ยถามว่าผมเจอบ่อยไหมเจอค่อนข้างบ่อย ที่เป็นอาถรรพ์เมื่อมา
อยู่ในบ้านใครแล้วคนในครอบครัวคนนั้นจิตอ่อน เหมือนมีพลังงานบางอย่างมาแฝงได้ ก็จะเกิดผลร้ายกับคนคนนั้นก็เหมือน ผู้โชคร้ายคนนี้
ตั้งแต่ที่หมอปลาเข้ามาในบ้านหลังนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่ดีเลยตั้งแต่เข้ามาตั้งพอเข้าห้องปั๊บแล้วก็เดินรอบบ้าน
แย่เลยจนมาถึงจุดจอมปลวกที่มีการเอาของมาเส้นไหว้
ให้กับอะไรสัมภเวษีแต่เราแต่ผมไม่รู้ว่า
เขาเรียกตรงนี้ว่าเจ้าพ่อจะไม่อะไร
นะผมไม่รู้ว่าเขาเรียกเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรแต่วันนี้ผมก็พ่อเจ้าแม่ไปแล้ว
พอหมอปลากินเข้าปากคุณนัทธิดาอาการหาย
ของเขาดีจริงของเขาดีจริงคือเหมือนแก้ปัญหาที่ต้นต่อ
คือต้นต่อจะเป็นนางพญาปลวกหรืออะไรลี้ลับที่มันอยู่ตรงจอมปลวกตรงนี้
พอจัดการที่นางพญาปลวกผู้หญิงคนนี้หายเลยฮะอาการหายเป็นปลิดทิ้งทันทีทันใดและคุณณัฐธิดาบอกฟื้นขึ้นมาจำอะไรไม่ได้ว่าไปโซยเป็ดโซยไก่โซยเครื่องเส้นไหว้คุณณัฐธิดาบอกจำไม่ได้จริงๆ
จากนี้ไปไม่ว่าจะเป็นพี่คมสามีของคุณนัทนิดานะ
เป็นพี่คมเป็นคุณณธิดาจากนี้จะตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากิน
หวังว่าเรื่องร้ายหมอปลามาแล้วจะผ่านพ้นไปเรียบร้อยครับ